พาไปดูผัวมหาภัยกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
ผัวเมียคู่หนึ่งเขาทะเลาะกันทะเลาะกันที่บ้าน

เมียเนี่ยกลัวเลยค่ะเพราะว่าถูกสารพัดเลย

ตัดสินใจหนีมาที่หน้าโรงพักมาแอบผัวมหาภัย
สุดท้ายตามมาต่อค่ะคุณผู้ชมไม่น้ำใจนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพนี้ค่ะ
ทำไปได้ค่ะกับผู้หญิงเมียตัวเองแท้
เตะก่อนเลยเออเอ้าเออ แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวลากไปเลยนะคะ อ๋อแล้ว

เข้ามาช่วยก็เหมือนจะช่วยไม่ค่อยได้นะเพราะเขา
แรงเยอะมากแล้วเขาพยายามทึ้งเมียเขาเองเนี่ย
แล้วตำรวจมากันเกือบโรงพัก
ตำรวจแทนที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะ

เนี่ยค่ะผู้ชายเนี่ยชื่อว่านายประยูนอายุสี่สิบห้าปี
แกนะตอนแรกนะโดนตบตีที่บ้านและอุตส่าห
อุตส่าห์นั่งรถหนีจากบ้านหมู่ที่สามตำบลวังน้ำเขียวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ไปนั่งหลบสามีนั่งหลบผัวอยู่ที่หน้าโรงพักกำแพงแสน
อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะทีนี้เราก็ไปถามฝั่งเมีย
ก็คือคุณจิตราวดีเล่าบอกว่าออกมาจากบ้านมานั่งตรงนี้
เพราะสามีเนี่ยตบตีตลอดเวลาตบตีแบบนี้นานนับสิบปีแล้วคุณค่ะ
ทนไม้ทนมือทนสามีมาเป็นสิบปีก่อนหน้านี้สามีเนี่ยเคยผ่านตัดสมองมา
ส่วนตัวเองก็มีอาการหลายโรคหลายโรครุมร้าว
เป็นโรคพุ่มพวงโรคเบาหวานโรคความดันเครียดตอนนี้เครียดมากเลย
เพราะว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาตัวเองไปขับรถไปชนท้ายคู่กรณี
แต่ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาคือประมาทร่วม
ก็เลยอยากให้หน่วยงานเกี่ยวข้องมาช่วยเหลือเรื่องของคดีความ
แล้วสารกำลังจะตัดสินในวันที่ห้ากันยายนนี้
ก็คือวันมรืนนี้แล้วใช่ไหม ถ้าศาลตัดสินบอกว่าให้ชดใช้ค่าเสียหายคู่กรณี ค่ะ
ตนเองบอกว่าจำยอมค่ะติดคุกอย่างเดียวไม่มีเงินไปชดใช้เขานะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้ควบคุมตัวนายประยูนผัวโหดรายนี้เข้าห้องขังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สงบสติอารมณ์พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ถึงเขาเป็นเมียคุณคุณก็ไม่มีสิทธิ์นะคะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีมข่าวของเราติดต่อไปฝั่งภรรยาบอกว่าตอนนี้ติดธุระ
ยังไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลไม่สะดวกให้ข้อมูล
ส่วนตัวสามีส่วนตัวฝ่ายผัวเนี่ยนะก็อยู่ที่บ้าน
แต่พอเห็นผู้สื่อข่าวก็บอกว่าไม่ให้ข้อมูล
แล้วเชิญเลยค่ะเชิญนักข่าวกลับบ้านไป
ทีนี้เราก็ไม่ลดละความพยายามสอบถามชาวบ้านระแวกนั้นบอกว่า
สองสามีภรรยาคู่นี้เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่นาน
ไม่ชอบสูงสิงกับใครโดยเฉพาะตัวฝ่ายผัวค่อนข้างดุ
ไม่ค่อยมีใครอยากไปสูงสิงกับแก
น่าสงสารนะสิบปีทนอย่างนี้เหรอ